อยู่ที่เรื่องของสุนัขที่ขอนแก่นชาวบ้านเขาไปเจอ
สถานกักกันหมาจรจัดคุณผู้ชมมีหมาอยู่ห้าสิบถึงเจ็ดสิบตัว
แต่สภาพมันมันจะแห้งตายอยู่แล้วเวทนามากเลยฮะ
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปมาให้ดูไปดูฮะ
ดูนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่งออกไปเมื่อประมาณสาม สามสิบนาทีที่แล้ว
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้มันกินเลย
ไหนน้ำอยู่ไหนไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
เห็บหมัดดูได้เต็มตัวเลยเห็บหมัดดูทายเห็บ

เนี่ยดูสิ ไม่มีรอยเศษอาหารเลย ไม่มีเลย
น้ำก็ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่มี

สงสารไหมผอมมากสกปรกมาก

เห็นเห็บหมัดที่คอไหมฮะเต็มเลยอะ

แล้วมันก็ดูดเลือดหมา
ในนั้นไม่มีอาหารอะไรให้กินน้ำก็ไม่มีฮะ
มันผอมมากเลยอะ นะฮะ ไม่ได้มาสี่ห้าวันครับ

แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเพจต่างทั่วขอนแก่นก็โพสต์
กันไปเป็นภาพที่มันสะเทือนใจเวทนาเหลือเกิน
อันนี้เป็นภาพหมาจรจัดในสถานกักกันหมาจรจัดของเทศบาลนครขอนแก่นครับ
มันอยู่ในป่าลึกนู่นนะฮะดูเขาเอาน้ำให้มันรีบเลียกินใหญ่เลยอะ
เห็นโครงกระดูกเลยอะโอ้สงสารเหลือเกิน
คือจริงแล้วเนี่ยสถานกักกันหมาจรจัดอันนี้มันอยู่ในป่าลึก
ใกล้กับสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะ
หลายตัวคุณผู้ชมมันผอมโซมีแผลเยอะแยะเห็บหมัดมากมาย
บางตัวก็ป่วยพิการเดินไม่ได้ไม่มีน้ำไม่มีอาหารกินเหมือนถูกทอดทิ้งมานานเนี่ย
ทางเข้ามันป่าลึกแบบนี้นะฮะสถานกักกันสุนัขแห่งนี้ภายนอกเนี่ย
มันมองไม่ออกคนภายนอกก็เข้าไปไม่ได้เพราะมันมีประตูรั้วล็อกเอาไว้หนาแน่นนะฮะ
ด้านในมันก็มีหมาหลายตัวนะฮะวิ่งเห่าหอนอยู่ที่ถูกปล่อยออกมาห้าหกตัว
บางตัวก็อยู่ในกรงบางตัวก็อดน้ำผอมดูตัวนี้ผอมแห้งแรงน้อยนะครับ
คือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาบอกว่าสถานที่นี้มีเจ้าที่ดูแล
แต่ว่าจะมาเป็นครั้งคราวเท่านั้นก่อนหน้านี้พยายามเข้าไปดูเพราะได้ยินเสียง
พบว่าในนั้นมีสุนัขอยู่สักห้าสิบถึงเจ็ดสิบตัวแล้วเลี้ยงแบบไม่ถูกสุขลักษณะ
ปล่อยบ้างขังบ้างได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะครับ
ประหลัดเทศบาลนครขอนแก่นในวิทยาผู้โยสารออกมาชี้แจงว่า
ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดของเทศบาลนครขอนแก่นนั้น
มีสุนัขในการดูแลอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสองตัว
ทุกตัวถูกคัดกรองทำหมันทำประวัติทะเบียนฉีดวัคซีน

ส่วนคลิปที่เห็นที่มีการถ่ายมาเผยแพร่
เป็นจุดที่สุนัขมันหลบหนีออกมาจากศูนย์พักพิง
พยายามจะว่ายน้ำออกไปแล้วก็ได้ให้

แล้วก็สิ่งแวดล้อมทำข้อกั้นเพิ่มเติม

เทศบาลจะมีการประสานงานร่วมกันกับองค์กรสัตว์ต่างเพื่อจัดหา
ในการบริหารจัดการสัตว์จรจัดร่วมกัน

มีแต่หนังหุ้มกระดูกแล้ว
ดูแลกันหน่อยนะครับทางขอนแก่นนะฮะ